สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภัสราสภาพอากาศเริ่มต้นสุดท้ายของเดือนกรกฎาคมอากาศฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะจนทำให้พื้นที่สี่สิบหกจังหวัดต้องประกาศเป็นพื้นที่ระมัดระวัง
ตรายจากฝนตกหนักค่ะ โดยฝนส่วนใหญ่ตกในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
เริ่มตกตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาและจะตกลากยาวไปจนถึงช่วงค่ำค่ะ
สาเหตุที่สภาพอากาศเป็นแบบนี้เกิดจากร่องฝนที่พาดผ่านทางตอนบนของภาคเหนือค่ะ
นอกจากนี้บวกกับลมมรสุมประจำฤดูที่มีกำลังแรงขึ้นพัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทย
ทำให้เกิดฝนตกและฟ้าครึ้มทั่วไทยไปจนถึงช่วงกลางสัปดาห์ค่ะ
วันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
จุดที่มีฝนในทะเลคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสามเมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งค่ะ
วันนี้อุณหภูมิไม่ร้อนจัดเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส
พื้นที่ไหนไม่มีฝนฟ้าครึ้มได้ตลอดทั้งวันค่ะ กรุงเทพมหานครมีฝนที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่
และกรุงเทพมหานครวันนี้ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีวันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีตีห้าสามสิบเก้านาทีค่ะ
ช่วงวันหยุดยาวแบบนี้มีฝนลงมารบกวนการท่องเที่ยว ถ้าคุณไปเที่ยวน้ำตกระวังน้ำป่าไหลหลาก แต่ถ้าคุณไปเที่ยวทะเลระวังคลื่นด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
Trip to the beach, beware of high wave. Have a nice day. สวัสดีค่ะ